คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะเหตุการณ์ที่ตำรวจเนี่ยจะไปช่วยเหลือรถคันที่จอดเสียอยู่บนทางด่วน
แล้วปรากฏว่าบีเอ็มเนี่ยโอ้โหพอโค้งมาปั๊บพุ่งชนตำรวจจนตำรวจกระเด็นเลย
อาการของตำรวจล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราให้ดูภาพอุบัติเหตุตอนที่โดนชนก่อนค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชม ดูจังหวะตรงนี้สิคะคืออันนี้ตำรวจกำลังไปช่วยเหลือรถคันที่จอดเสียอยู่นะ ครับ
แต่อย่างที่บอกค่ะว่า บี เอ็ม มาพอชนน่ะ ดูสิจังหวะเนี้ยค่ะ มันเป็นโค้งด้วยไงคะ เนี่ย
แล้วพอชนคือแบบเห็นตำรวจกระเด็นอะ
แล้วน่ะเนี่ยบีเอ็มคันนี้ ไปเลยอะ ตำรวจเองอะนะบอกว่าในรถคันที่จอดเสียมีคนอยู่ใช่ไหม ครับ
ตำรวจยังจะไปช่วยคนเจ็บที่อยู่ในรถคันนั้นนะคะ
พอเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะฮะบีเอ็มเนี่ยเฉซ้ายมานะแล้วก็ไปชนขอบทางก่อนจะเสียหลักนะฮะ
โอ้โหเหตุการณ์นี้เนี่ยกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะคะประมาณเที่ยงคืนครึ่งของวันที่ยี่สิบเก้าเมษาที่ผ่านมา
แล้วตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็คือสิบตำรวจโทภูวดลสิริพินโยสกุลค่ะ
ซึ่งเป็นผู้บังคับหมู่งานศูนย์ควบคุมจราจรด่วนหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจจราจร
ดูสิคะทางสิบตำรวจโทภูวดลเนี่ยกำลังช่วยเหลือรถคันที่จอดเสียอันนี้นี่ด่วนเฉลิมมหานครนะคะคุณผู้ชมครับ
โค้งตรงนี้มันคือตรงโค้งบางกอกพาเลสขาออกแขวงมักกะสันนะคะ
แล้วตัวสิบตำรวจโทภูวดลก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะส่วนคนที่อยู่ในรถคันที่เสียอยู่เนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บด้วยเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยการทางพิเศษเนี่ยก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลเทพธารินค่ะ แล้วก็มีการย้ายสิบตำรวจโทภูวดลเนี่ยมาที่โรงพยาบาลตำรวจ
มีอาการเลือดออกในสมอง แล้วก็กระดูกจมูกหักค่ะ ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโททิติทิติแสงสว่างเนี่ยท่านก็เข้า
เพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับสิบตำรวจโทภูวดลด้วยค่ะ
แล้วก็เรียกตัวเขามาดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วด้วยนะ
เหตุการณ์นี้นะตำรวจช่วยประชาชนแล้วก็ประสบอุบัติเหตุนะคะ